มาอีกหนึ่งท่านสองคนเลยค่ะ
อันนี้แพ็คคู่คู่นี้เห็นที่ไหนแล้วต้อง
คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนที่พี่แจ

ไม่เชื่ออย่า ลบหลู่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เจอพร้อมพี่ยิ่งยงค่ะแต่ซื้อไปเท่าไหร่สี่หมื่น

ถามถ่ายนิดนึงด้วยความสนิทจับมือกันตลอด

รวมไปถึงเรื่องเลขเด็ดถามไปถามมา
พี่ฮายกับพี่ยิ่งงเห็นพ้องต้องกันว่า
หวยไทยรัฐของเราเนี่ยปัวสุดแล้วใช่งวดที่แล้ว
คุณผู้ชมถ้าจำได้หกสองถูกมากนี่งวดนี้เลยให้ดู
ได้คุยกันต่อนะหมอไก่พาทินีเนี่ย ใน ถูกต้อง
อะไรนะตลอดข่าว ตลอดข่าวนะคะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
ไปฟังทั้งเรื่องแบบผัวเมียกันหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องเลขเด็ดจากพี่ฮายด้วยค่ะ
งวดที่แล้วสามหมื่นงวดนี้จะเท่าไหร่นะเนี่ย

คือบอกตรงเลยว่าอยู่กับพี่ยงเนี่ยมีความรู้สึกว่าปลอดภัย
เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ที่จะคิดแบบนั้น
เห็นหน้าแล้วมันคิดไม่ได้อะมันคือพี่ชาย

เราก็เริ่มมีลุ้นอีกแล้วคือชีวิตพี่ไม่ได้ลุ้นไม่ได้เสียวอะไรเลยอะหนู

เลขไหนก็สู้เลขไทยรัฐไม่ได้

พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ หนูกำลังจะดูเลขไทยรัฐจริง

ดูแล้วใช้วิจารณญาณเราก็แบบเป็นแบบ

ไงก็ว่ากันไปพรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะ